พระพุทธปฏิมาปางอุ้มบาทเป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันพุธกลางวันในอิริยาบถยืนพระหัตถ์ทั้งสองข้างถือบาท
ให้ไปรับบินทบาทในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นจึงทำให้พระพุทธองค์
เสด็จบิณฑบาตจากประชาชนด้วยพระองค์เอง มีความเชื่อในทางโหราศาสตร์ว่า
ดาวพุธเป็นดาวแห่งไหวพริบและความฉลาด และจากลักษณะปางประจำวันนี้
ที่อุ้มบาทยังมีความเชื่อว่าผู้ที่เกิดวันนี้จะไม่มีวันอดอยากอีกด้วย